วัดคุณ จุฑารัตน์เองก็สามารถที่จะส่งภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้ค่ะเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะส่งไปเพื่อที่จะเป็นภาพบันทึกประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำนะคะกระทรวงวัฒนธรรมก็จะนำไปรวบรวมเพื่อที่จะจัดทำเป็นหนังสือจดหมายเหตุฉบับประชาชนค่ะครับ
นายกฤษยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าตามนโยบายของนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต้องการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการบันทึกภาพในความทรงจำประวัติศาสตร์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เชิญชวนให้ประชาชนสื่อมวลชนร่วมการส่งภาพถ่ายทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นมา
โดยทั้งหมดที่ส่งเข้ามานั้นนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมจะรวบรวมเพื่อจัดพิมพ์หนังสือ
จดหมายเหตุฉบับประชาชนและสารคดีทะทรงสถิตในดวงใจไทยทุกคน
หลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต่อว่าขณะนี้มีประชาชนส่วนหนึ่งให้ความสนใจและทยอย
ส่งภาพถ่ายเข้ามาบ้างแล้วและทางกระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่า
ทุกภาพที่ประชาชนทุกคนถ่ายบันทึกไว้นั้นเป็นภาพที่มีคุณค่าต่อความทรงจำของประชาชนชาวไทย
อยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนทั้งในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดและต่างประเทศ
ได้ร่วมกันส่งรูปภาพที่บันทึกไว้เพื่อรวบรวมเป็นส่วนหนึ่งของจดหมายเหตุฉบับประชาชน
และเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ร่วมกัน
โดยสามารถส่งภาพถ่ายต่างๆพร้อมระบุวันเวลาสถานที่ถ่ายภาพระบุชื่อผู้ถ่ายพร้อมเบอร์ติดต่อมาได้ที่กระทรวงวัฒนธรรม